คุณผู้ชมเรื่องของงูไม่ได้หมดแค่นี้
เพราะว่าเรื่องต่อไปสาวเจ้าของบ้านเขาตกใจ
เพราะว่าเจ้าตัวนี้แวะมาบ้านอีกแล้ว
จริงเพลงนี้เขาน่าจะเปลี่ยนนะ

แล้วคุณดูท่าดิ

เป็นแบบเป่าปี่อะ

เพลงนี้ไม่เปิดเลย